การให้คะแนนของกรรมการทั้ง สาม ท่านครับ กรรมการสุวิทย์กาลคิดให้ฝ่ายแดงพิชิตชัย สี่สิบเก้า ร้อยล้าน
กรรมการวรสักพักดีคำให้พิชิตชัย สี่สิบเก้า ร้อยล้าน สี่สิบเจ็ด
ส่วนธนดลอยู่เบิกให้พิชิตชัย ห้าสิบ และร้อยล้าน
สี่สิบเจ็ด ครับ ฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะเอกฉันท์ครับ อ่า
ได้นับไปก่อนยกที่สองหลังจากนั้นนะครับก็คุมเกมเข้าป้าย
คู่ต่อไปนี่ไม่ต้องบรรยายเยอะ สรรพคุณไม่ต้องบรรยายเยอะ

คู่ต่อไปเนี่ยคนธรรมดาต่อยกับแบทแมน

เข่าเชิงเก๋า บุกตะลุมบอนข่มขยี้บี้เข่า
เขาคือเหนือธรณีไอสยารีสอร์ทอุบล
อัดกับฝ่ายน้ำเงินขุนเข่าหอกธมิน
กระโจนรัดปั้มหักเหลี่ยมทิ่มแทง
เขาคือเรือนไทยนาย่าปาร์ควิว
ครับมาฟังมาฟังประวัติของมวยคู่ที่สามครับ
ฝ่ายแดงเหนือธรณีไอสยารีสอร์ทอุบล
หรือเดอะเบสอุดรเก่านะครับ
ชื่อชนะชนสุขใสอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสี่ ครั้งชนะ ห้าสิบหก แพ้ สิบเจ็ด ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนเด่นนาโพพิววายโยที่เวทีมวยรังสิตครับ
ดูสิดูที่กล้องจับไปที่มุมแดงสิเมื่อสักครู่น่ะ

ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเรือนไทยนาย่าปาร์ควิว ชื่อสัตวัฒน์สุนาอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม ชกมาแล้ว เจ็ดสิบ ครั้ง ชนะ ห้าสิบเอ็ด แพ้ สิบเก้า ครั้ง
มุมแดงก็ไอแบทแมนนะครับเหนือธรณีครับ
ไฟล์นี้ซ้อมอยู่กับเสียชายสุโขทัยนะครับ ที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์ครับ
ขณะที่น้ำเงินก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนาย่าปาร์ควิว อยู่กับเสียโหน่งนาย่านะครับ
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ อาจารย์ณรงค์รวมจิตครับ

สีสันนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
พี่เลี้ยง นักมวยบนเวทีใส่หน้ากากแบทแมนว่าแปลกแล้วนะครับ
เดี๋ยวดูพี่เลี้ยงมุมแดงครับสุดยอดกว่าครับ
วันนี้ยอดมนุษย์มาเองเลยนะครับ
เป็นบุคคลที่ผู้หญิงชอบนะบุคคลแบบนี้เขามีเยื่อใย

เต็มไปด้วยสีสันและความมันจริงนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
บรรจงจัดโดยน้าทรงเลยครับคุณทรงชัยรัตนสุบรรณครับ
ก่อนถอดมงคลถอดหน้ากากก่อนครับ

แต่คนในสังคมใส่หน้ากากเข้าหากันนี่ไม่ดีครับ
ดูรูปร่างสัดส่วนนี่พอฟัดพอเวียงเลยนะครับ
มุมแดงมีคุณน้อยโกบอรอน
อ่า รองบก รองบกหนังสือพิมพ์มวยสยามนะครับ อนิรุทธเชื้อบางครับ มงคลครับ
ถ้าถ้าพี่น้อยจริงแล้วลงข่าวศึกยอดมวยไทยรัฐเยอะหน่อยครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินครับ มีดาบพงหนึ่งเก้าหนึ่งเลยครับ
ถอดมงคลให้กับเรือนไทยครับ
พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์นะครับมวยคู่นี้
ฮือฮาตั้งแต่ยังไม่ชกเลยนะครับ
ด้วยสีสันของไอ้แบทแมนครับใส่หน้ากากขึ้นเวที
ติดตามยกที่หนึ่งครับ
ไปบนเวทีครับซุปเปอร์ฮีโร่วันนี้มากันสองตัวเลยครับ

ในสีเสื้อของชห้าพยักษ์วันนี้นะ
เรือนไทยนายย่าปั๊กวิวนะครับ

แดงเหนือธรณีไอไอสยารีสอร์ทอุบลนะ

เมื่อกี้คุณเห็นไหม เป็นไง

นี่เขารองจากพิเชษเรืองอิน

รูปร่างใกล้เคียงกันแล้วซ้อมอยู่ชห้าพยักษ์ด้วยนะ

ทีมเสียหลวงเสียชายเสียเอียดมากันหลายเสียเลย

มารวมตัวกันอยู่ที่เวทีมวยสตูดิโอไทยรัฐลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
ที่ใส่แบทแมนขึ้นเวทีก็คือกางเกงสีแดงนะท่านผู้ชม
เหนือธรณีไอสยารีสอร์ทอุบลนะครับแดง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด วันนี้มีสีสันเลย
สไปเดอร์แมนมาเป็นพี่เลี้ยงด้วยวันนี้
ความหนักความแรงนี่น้ำเงินเขาไม่ธรรมดานะ โอ้หนัก

เรือนชัยนี่ก็เป็นแฟนประจำเป็นแขกประจำของศึกยอดมวยไทยรัฐอยู่แล้ว
ชห้าพยักษ์ก็ไม่หนีไปไหนครับยังเหนียวแน่นอยู่กับศึกยอดมวยไทยรัฐโดย
แมนแบ็คแมน เลียนแบบช้างศึกเหรอ เลียนแบบช้างศึกเนี่ย
ยังยังเรียนไม่เหมือนไม่เหมือนนะ ยังไม่เหมือนยังไม่เหมือนยังไม่เนียนเท่านะ
ตอนนี้ก็มีการตั้งฉายาช้างศึกนะ โอ้ส่งมากันเยอะเลยเนี่ย
ใครจะได้รับครับ สองหมื่น บาทนะ สองหมื่นบาทสองกำปั้นเลย
สองหมื่นบาท ผู้ที่ได้รับใช้ตั้งฉายาให้กับไอ้เจ้าช้างศึกได้นะ
โหเห็นตั้งมากันเยอะนะ จอมถีบไทยรัฐอย่างนั้น โอ้โห นี่เยอะเลย โอ้เยอะเอ อ
จอมถีบยอดมวยไทยรัฐอย่างนั้น ตั้งกันมาเยอะเดี๋ยวจะมีการคัดเลือกกันนะ
แต่ว่าตอนนี้บนเวทีก่อนดีกว่า เดี๋ยวย้ำผลนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับ
แดนบุรพาเล็กสขทวีเล็กสขเล็กทวีวัฒนาแดงนะครับ
คู่ที่สองพิชิตชัยปปฐมชนะคะแนนร้อยล้านเกียรติกำธรนี่เป็นคู่ที่สามรองคู่เอก นะครับ นี่ อ้าว
เหนือธรณีกับเรือนไทย
อุบลนะแดงอะนะแต่มาซ้อมอยู่ชห้าพยักษ์
แต่ฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ขอนแก่นขอนแก่น

โยกไปขยับกันมาแข้งขวาเตะ
เรื่องการฟิตซ้อมอยู่กับชห้าพยัคฆ์หายห่วงอยู่แล้ว
ตอนนี้เขามาแรงอยู่ค่ายนี้เขาแรงอยู่แล้ว
อืม ขวาทั้งคู่ ใครยุบใครเหี่ยวใครย่นเสร็จทันที
ถ้าขวาทั้งคู่นี่ชิงเหลี่ยมออกเลยนะออกแล้วต้องเข้าเลยนะ

รวมจิตรวมจิตหรือรวมผิดรวมจิตนะ ไม่รวมผิด รวมจิตรวมจิต
ผิดไม่ได้นะโดนโดนโหนะหมดยกที่หนึ่ง คู่เอกเราผ่านมาแล้วยกแรกโอ้โห
หน้าเลยครับ ล้มหัวแข้งขวา ทางด้านครับ เรือนไทยพยายามต่อยหมัดครับ เนี่ย เออ ครับ

แล้วก็โปรโมเตอร์มหาชนครับคุณทรงชัยรัตนสุบันครับ
โอ้โหวันนี้มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเลยนะ
ใช่ครับ เออศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับที่ขอบเวที

ช่วงนี้ขอบพระคุณไปยังกาวซิเมนจราเข้เขียวด้วยนะครับ
ที่ใช้จราเข้ฟาดหางครับห้างร้านไหนต้องการ
นับหนุนศึกยอดมวยไทยรัฐติดต่อโดยตรงได้เลยครับ

เหนือธรณีน้ำเงินเรือนไทยยกแรก

กำลังจะจบปริญญาตรีมขอนแก่นนะ
ฝ่ายแดงนะหมายถึงฝ่ายแต่ว่าน้ำเงินเขาอยู่ขอนแก่นอยู่แล้ว
จบมขอด้วยนี่ โอ้ยไม่ธรรมดา เออ

แข้งขวานี่ออกใช้ได้เหมือนกันนะ อ่า
โอ้มันดังมาก ท่านเหนือท่านเหนือ
แต่รายนี้เหนือธรณี ไอ สยา รีสอร์ทอุบล ไอ สยา
ไม่ธรรมดาเลยนะ มีซิกแพคด้วย
นี่จิ้มขวาเตะขวาต่อยขวา

เตะขวาต่อยขวาลูกคู่สวยงามเลย

ซ้ายตีหน้าของไอ้เจ้า

ถ้ามวยทางเดียวกันเนี่ยถ้ามีตีนหน้ามาแจมมาเสริมเนี่ยได้เปรียบเลย
จับยกเข็นเทหักทิ้ง
มั่นใจตีหน้าแล้วไอ้เจ้าเรือนไทย
ต้องมีตีนหน้ามาช่วยถ้าขวาว่าขวานี่ไม่ทันแดง

แทงด้วยขวามาตั้งกำแพงคาอย่างนี้ทำไม่ได้
เห็นไหมที่โมเมนต์น้ำเงินเห็นไหมไอ้เจ้าเด็ดดวงนะ
เดชดวงปพงสว่างนี่เขาเป็นลูกชายนะ

คุณพ่ออยู่ที่มุมเห็นไหม

มีหมัดขวาเสริมสลับเจาะยาง

มีสะดุ้งมีสะดุ้งซุปเปอร์ฮีโร่

นี่สั่งน้ำเงินบอกให้เอาตีนหน้าเตะซ้ายมาเลย

นี่สร้างความลำบากใจให้มุมแดงเยอะเหมือนกันนะ

พยายามหนักใช้ได้เลยนะน้ำเงินเนี่ย

ถ้าออกอาการให้เห็นแล้วก็เรียบร้อยเลย
คุณพ่อนี่จอมเจาะยางอยู่แล้วอะนะ

ดอกไม้ป่ากับตีนซ้ายล้วน

มันอย่างนี้เลยนะ หมดยก เรานี่ผ่านไปแล้วครับสองยกโอ้โหทางด้านฝ่ายแดงครับเหนือดีจับขาได้ครับ ดันเรือนไทยเสียหลักล้ม ครับ
เตือนชัยหัวแข้งซ้ายก็โดน กิ้ง
ลูกขนุนเลยครับ ปลายยกนะครับทางด้านโน้นนี้โดนเกี่ยวขา โอ้โหลอยละล่องเลยครับจังหวะนี้

อ้าวยังอยู่นะครับ
มาเชียร์ทางด้านมุมแดงครับเหนือธรณีครับ
ผู้ชายที่มีเยื่อใยมากที่สุดในโลกครับ
มุมแดงนี่โดนเจาะยางช่วงล่างนะ

ปล่อยตัวไปแล้วครับยกที่สามผู้ชี้ขาดบนเวทีครับนรงรวมจิตแดง
เหนือธรณีไอสยารีสอร์ทอุบลน้ำเงินเรืองไทยนายาปักวิวแหม่
ยกที่สองน้ำเงิน ชิงเจาะยางไปเรื่อยๆแดงมีสะดุ้งเล็กน้อย
เดี๋ยวดูยกสามชายสุโขทัยและทีมงานจะแก้ยังไง
อ้าวเจอขาแล้วมีปัญหาหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม
ฝ่ายแดง ไอ้เจ้าเหนือธรณี ยังทำท่าจะแฟบอยู่เหมือนกันนะ

ต่างฝ่ายต่างเกาะต่างฝ่ายต่างตี

เด็ดดวงดอกไม้ป่าตุ๊กตาทองนะอันนี้เป็นรุ่นลูกแล้ว
มาโอ้โหแทงซ้าย แหลมเลยสวยเลย

สะเทือนถึงคุณพ่อดิ

แต่ตระกูลของเด็ดดวงนี่ไม่ค่อยชอบเข่าเท่าไหร่นะ
พื้นเพเป็นมวยฝีมือกับต่อยหนักเป็นหลัก
ล็อกเอาไว้ตีไม่ได้แยกออกมา
แต่ถ้าตีแล้วก็อย่ายุบนะ
เขามีอย่างเขาบอกทีเองเข้าไปว่าทีข้าเองอย่ายุบนะ

เสียบเข้าไปเม็ดนี้นี่เต็มเต็มครับ

โอ้โหเจ้าแบ็คแมนเสียบลูกนี้เต็มเต็มเลย
ไปเร็วจริงลูกนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ
ลูกนี้มาอันตราย เต็มอยู่ไม่ได้สิ เข้าไปทีเดียวเอง
โอ้โหสวยงามเลยลูกนี้ แทงลูกนี้โอ้โห
แทงเข้าซี่โครงอ่อนน่ะพี่ปะ อยู่ไม่ ได้นะเสด็จเลย

เปี้ยงเดียวหมัดเดียวตอนซี่โครงอ่อน
สีสันที่ตื่นตาของศึกยอดมวยไทยรัฐในวันนี้เลย
นี่แหละชห้าพยักษ์นี่เขาตอนนี้ก็ทำมวยขึ้นมากนะ
ต้องมีสีสันอย่างนี้ดิ ในทีมชห้าพยักษ์
เป็นไงเสือใหญ่ มา แล้วเหรอ อ่าฮะ มีรายการนัดใหญ่แล้ววันที่ ยี่สิบห้าเจอกับจาตุอีกแล้ว